อ้ายเคยโทษเขาเบิดแหง

ว่าเขาเป็นมาร
แต่เมื่อได้เห็นตำตา

ว่าอายโหมาตั้งนาน
ที่แท้ก็เป็นน้ำกลั่น
ทิมกันง่ายแท้น้อใจคน

ผมเห็นคุณตาดีใจมากที่ได้เป็นแดนเซอร์

แล้วจะรักกันมากยิ่งขึ้นนะครับว่า
ถ้าเพลงนี้เนี่ยร้องถูกต้องทุกคำ

ก็ร้องไปจบเรียบร้อยแล้วนะครับ

มูลค่าแปดหมื่นบาทโดยไม่ใช้ตัวช่วยเลย

แล้วน้องเชนร้องได้

มูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้อง

โอเค

ให้ล้าน
มากลูก สมาธิมานะลูกนะ

ร้องได้ให้ล้าน
นี่

ร้องได้ในเพลงที่ห้าตอนนี้รับราคา

คำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใส

มาถึงครึ่งทางแรกห้าเพลงแรกผ่านไปเนี่ย

เหลือสามตัวช่วยกับห้าเพลงหลัง
น้อยคนที่จะทำได้แบบนี้
ทีนี้ถามคุณแม่ก่อนว่าทั้งครอบครัวทำงานรวมกันเนี่ยทั้งหมดทุกคน
ตัวเล็กตัวน้อยทำรวมกันแล้วรายได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่
บางครั้งพี่ชิวก็งานก็ไม่แน่นอนค่ะ
ยังไม่มีงานไปร้องเพลงพอน้องเขาเรียนหนักแล้วจะไม่ได้ออกไปหางาน

รวมกันเลยก็เดือนหนึ่งไม่ถึงสองหมื่นนะคะ
คุณแม่อย่างนั้นเงินแปดหมื่นตรงนี้ก็ ก็เท่ากับว่าเป็นยาใจได้เลยนะคุณแม่
คือมันอาจจะยังไม่พอใช้หนี้แต่ว่ามันทำให้ประทังเรียกว่าลดความตึงเครียดลงไปได้ได้พักกันบ้าง
แปดหมื่นนี้ทำอะไรได้บ้างคะแม่ค่ะ

ตัดต้นตัดดอกไปถือว่าเยอะมากอะค่ะ

ก็หายใจสะดวกคล่องคอ
มีเรี่ยวแรงมีสมองที่จะคิดอะไรกันต่อไปด้วย
น่าปลื้มใจทีเดียวนะครับการเดินทางของหนุ่มน้อยคนนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ
ไปห้าเพลงแล้วคราวหน้าเขาจะมาเริ่มต้นกันที่เพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
ติดตามได้ครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋วครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง สอง วันครับ
จบจากรายการของเราค่ะพี่เอชยามิชัยรออยู่กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
แต่ละครอบครัวที่มาบอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมหลังน้ำตาแน่นอนค่ะ
ครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกันทุกคนนะครับพวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เคยร้องครับแต่จำไม่ได้แล้วสู้ครับ สู้ครับ
เดี๋ยวก่อนคุณแม่ รอบนี้คุณแม่ก็ให้การตัดสินใจกับน้องเหรอคะ
บอกเขาว่าหยุดดีกว่า แต่คือเขาก็ไม่ไม่ยอมหยุดนะคะ
ผิดแม้แต่คำเดียว หายไปเลยหนึ่งแสน
ถ้าผมหยุดก็ไม่ได้นอนกับแม่ครับ
เธอเคยรักใคร
ก่อนมาเจออาย
สิบ่ถามว่าในหัวใจ
ลืมไปได้ละบ่